จากที่นี่แหละ จากคนที่นี่แหละ ว่า วันนั้นผมมาโรงเรียนเนาะเขาบอก ปอยแป้งผูกคอตาย ผมก็ถามเอ้า ตอนไหนยังไงเมื่อเช้า ตอนนี้ไปโรงพยาบาลอยู่ แล้วก็ก็เล่าต่อว่า ว่า
เรื่องฟงเรื่องแฟน ในครอบครัวก็ประมาณนี้ผมก็ทราบประมาณนี้
ผมก็ ส่วนนิสัยที่ว่า ไม่เคยดื้อรั้น ไม่เคยเกเรไม่เคยนิสัยดีรัน

บุคลิกเขาก็เป็นเด็กทั่วไปครับแต่เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด พูดน้อยๆ
นิสัยดีเรียบร้อยเรียนก็เก่งเล่นกีฬาก็เก่ง
สนุกสนานเฮฮาปกตินี่แหละครับ เป็นคนก็ไม่ดื้อไม่รั้นอะไรนะครับ

ผมก็ตกใจอยู่ คือ ที่เขาอยู่ที่ทำงานผมก็ยังเคยไปไปใช้บริการ

ทำงานอยู่ไอ้ร้าน ยางรถนะครับ ซ่อมรถไอ้พวกเปลี่ยนยางอะร้านยาง

ที่หนองกี่นี่แหละครับครับนั่นแหละ
ผมได้ยินผมก็ตกใจนะเออ มันเป็นยังไง
ก็เขาอยู่ไม่ไกลเนาะ เขาก็ เทศกาลอะไรมา